เอาล่ะคุณผู้ชมวันนี้อยากให้ดูเรื่องนี้

โจห้าวยกพวกปิดซอยปาบึมล่าอริ
แล้วสัปดาห์เดียวสี่ครั้งแล้วนะ

เนี่ยจะถามว่าตำรวจท้องที่ปล่อยให้เกิดเรื่องแบบนี้
กับหมู่บ้านนี้สี่ครั้งได้ยังไง
บางบัวทองนะฮะอืม
ปุ้ยเป็นหนูหนูอยู่ไหวไหมลองไปดู

ถึงคุณผู้ชมถามน้องสาวของผมปุ้ยอยู่ไหวไหม
ใครไหวเอาก่อนเลยรสลินไปก่อนแล้ว

มันจะภาวะสงครามเหรอหรือยังไง

ไม่แล้วผมถึงถามว่า
ท่านตำรวจท้องที่ท่านปล่อยให้เหตุการณ์แบบนี้
เกิดขึ้นสี่ครั้งได้ยังไงในท้องที่ของท่าน

ไม่แผ่วเลยเออทำไมแถวนี้
ปลาระเบิดในหมู่บ้านกันเยอะจังวัยรุ่นเนี่ยนะ

ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาในหมู่บ้าน
เขาบอกมีทั้งมีดทั้งเขียวและปลาระเบิดด้วย
ใส่บ้านคู่กรณีจนต้องวิ่งหนีตายนะครับ
ชาวบ้านเนี่ยโอ้โหตกใจแตกตื่นกันหมดครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณเที่ยงคืนครึ่งของวันที่สิบหกสิงหาคมที่ผ่านมา
ชาวบ้านเล่าบอกว่าช่วงหนึ่งสัปดาห์มานี้นะครับ
กลุ่มวัยรุ่นเข้ามาปลาระเบิดในหมู่บ้านแล้วสี่ครั้งจ้า
มาตะโกนเรียกคู่กรณีดึกเดินท้าทายให้ออกไป
กลุ่มวัยรุ่นมีมีดมีเขียวมีระเบิด
หลังเกิดเหตุชาวบ้านไปแจ้งความกับตำรวจแล้วนะ
แต่ชาวบ้านบอกว่าก็ทำอะไรไม่ได้
เพราะกลุ่มวัยรุ่นหนีไปแล้วรู้สึกไม่ปลอดภัย
เอิร์ทอายุยี่สิบเอ็ดเล่าบอกว่าจริงกลุ่มวัยรุ่นที่ยกพวกมาปลาระเบิดเนี่ยนะ
เป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกับวัยรุ่นในหมู่บ้านนี่แหละ
แต่หมางกันเอาหมางกันเรื่องอะไรอะเอิร์ธ
หมางกันเพราะว่ากลุ่มวัยรุ่นที่มามีที่มาเนี่ยนะที่มาเนี่ย
ไปมีเรื่องกับกลุ่มอื่นครับแล้วมาชวนวัยรุ่นกลุ่มในหมู่บ้านเนี่ย
ไปช่วยเราหน่อยแต่กลุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้านไม่ไป
ก็ไม่พอใจไม่พอใจคราวนี้เออ

มาดามาทอมาปลาระเบิดครับ
เมื่อคืนนี้สดร้อนในกี่โมง

มาประมาณมอไซค์สี่ห้าคันครับ

จอดจอดที่สนามเด็กเล่นครับ

เดือดร้อนกันทั้งซอย ทั้งซอยเลย
ไหม

โอ้โหอย่าให้วัยรุ่นมารวมตัวกันแบบนี้เลย
เห็นไหมโอ้โหทำท่าทำทางกันนะ

ตำรวจสพบางบัวทอง

ค่ะ ดู ประชาชนเขาบอกว่า
ตอนนี้กระทบกับทรัพย์สินแล้วนะ

ใช่เดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องอื่นนะ